พูดถึงเรื่องของโชคลาภหลายคนก็อยากจะรู้แล้วค่ะหมอไก่
เพราะว่ามันใกล้เข้ามาทุกทีหลังจากที่เรารอคอยกันมานานแสนนาน
แต่ว่าวันนี้หมอไก่เขาจะมาบอกว่าราศีไหนบ้างที่มีเกณฑ์มาแบบราชรถมาเกยเลย
เตรียมได้ลาบมาแบบอุ๊ยไม่ทันตั้งตัว
ใช่เลยค่ะนะคะในช่วงนี้จะมีสามราศีด้วยกัน
ที่ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นมากเลย

ก็คือชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ
สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน
ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะอยู่ดีเรียกว่ามีคนเนี่ยจะเอาโชคลาภมาให้
เช่นแบบว่าอยู่ดีมีคนยื่นมาบอกพี่สักใบไหม
เขาเรียกว่าอยู่ดีมีคนเอาโชคลาภมาให้
เขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีเมษเนี่ย

ธรรมกรเคยทำบุญสะสมบุญเคยช่วยเหลือคนอื่นมาก่อนเนี่ย
ในงวดนี้ไม่แน่ราชรสอาจจะมาเกย

งั้นก็บอกไว้ก่อนไม่ใช่เมฆทุกคนนะ
มันเมษบางคนเมสที่เขามีบุญไว้แต่ก่อน

ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าชอบทำบุญมาเยอะเนี่ย
ไม่แน่งวดนี้อาจจะได้ลาบแบบปังก้อนใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ

แล้วยังไงคะราศีเมษนี่ช่วงนี้นี่เห็นว่า
ใช่ค่ะรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วย
ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเสี่ยงดวงแต่อย่างเดียว
ในเรื่องของการเงินนะคะช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมษเนี่ย
อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเยอะนะคะ
เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ดวงกระเป๋าเงินรั่ว

ดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
หรือว่าชาวราศีเมษอาจจะมีในเรื่องของการวางแผน
การวางแผนทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรบางอย่าง
ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินเยอะในอนาคตค่ะ

แล้วอย่างนี้ราศีเมษนี่ต้องเสริมดวงเพิ่มไปอีกไหมคะ

ฉันอยู่ราศีเมษฉันอยากจะเสริมดวงให้มันดียิ่ง

ว่าชาวราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบจากคน

เพราะฉะนั้นก็ให้คุณไปทำบุญกับคนนี่แหละ
เช่นในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้
ผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยก็ได้
ทำบุญกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละดีที่สุดแล้ว

ถ้ามีโอกาสไปช่วยเหลือเขาได้ก็ลองทำกันดู

ใช่แล้วรวมไปถึงอีกหนึ่งราศีนะคะ
ที่เขาว่ากันว่าราชรสจะมาเกิด
จะได้ลาบกันแบบไม่ทันตั้งตัวก็คือ

สำหรับชาวราศีกุม สุดยอดไปเลย
ไม่น่าล่ะทำไมช่วงนี้คุณใบตองออร่าจับ
ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีของน้องใบตองใช่ไหม

เพราะฉะนั้นดูหน่อยครับว่าราศีเขาจะราศีจับจริงป่ะฮะ
นะคะคืออย่างนี้ค่ะชาวราศีกุมนะคะ
มีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดคิด

โอ้โหรีบเอาเงินควักไปเทหน้าตัก

โอ้โหเต็มที่เลยอย่าพึ่งขนาดนั้น
เพราะว่าดวงมีโอกาสที่จะได้ลาบแบบพอหอมปากหอมคอ

พอแบบว่าทำให้แบบชื่นอกชื่นใจเท่านั้น

ใช่เลยค่ะอย่าเพิ่งคิดทำการใหญ่
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบลงทุนแล้วหวังว่าจะได้เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน
อาจจะไม่ใช่อาจจะได้เป็นยาจกชั่วข้ามคืน
ถ้าลงทุนมากไปเราต้องลงทุนน้อยก็พอ
เล็กน้อยพอหอมปากหอมคอพอ
อย่าเพิ่งหวังใหญ่ แปลกนะคนเราคือผมพูดเตือนเขาไม่เชื่อหรอก
แต่พอหมอไก่พูดเออดูฟังแล้วก็เชื่อนะ
หมอไก่บอกว่าให้ลงทุนแต่พอประมาณ

เชื่อสิทำไมเราต้องลงทุนเยอะใช่ไหมคะหมอไก่
เพราะว่าช่วงนี้หมอไก่บอกแล้วว่าค่อยเป็นค่อยไป
แล้วยังไงอีกคะสำหรับราศีกุม
นอกจากในเรื่องของโชคลาภแล้วนะที่เป็นพวกเงินเงินทองทอง
ว่าการเสี่ยงดวงเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้ลาบแบบเป็นของขวัญ
สิ่งของของรางวัลของแจกของอะไรพวกนี้มีโอกาสได้
นิดหน่อยก็ลอยมา เออลอยมานิดหน่อยให้พอกระชุ่มกระชวยเห็นไหมบอกแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยคนที่เกิดราศีกุมอยากจะเสริมดวงให้ดวงดีมากขึ้นกว่านี้
เผื่อว่าจะได้ลาบที่มันก้อนใหญ่มากขึ้นนะคะหมอไก่จะทำยังไงคะ
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะเช่นการถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้
การถวายน้ำดื่มก็ได้นะคะหรือว่าการไปทำบุญวัดริมน้ำก็ได้เช่นกัน
คือวัดที่อยู่แถวริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เยอะนะหลายที่เหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะได้เช่นกัน ค่ะ
ลองลองไปกันดูนะครับ มีไหมมีอีกไหม ค่ะ
มีค่ะ ก็คือชาวราศีมีน ใช่ค่ะชาวราศีมีนเนี่ยเรียกว่าโอ้โหโชคลาภแบบปังๆมาก อะราศีอะไร ราศีมีน
โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเลยนะคะเรียกว่าชาวราศรีมีนเนี่ย
มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่คาดคิดไม่ทันได้ตั้งตัวลาบจากชาวลาบของชาวราศีมีนเนี่ย
เรียกว่าได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบุญเก่าที่คุณเคยทำมาเมื่อครั้งการก่อน นะคะอ่า
ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเท่านั้นนะคะลาบจากทางอื่น
ก็มีโอกาสได้เช่นกัน อ่าค่ะเช่นพวกลาบจากการทำงาน ได้ลาบจากทางอื่นด้วย
ครับ อ่าเช่นอาจคุณอาจจะได้รับผิดชอบงานใหญ่ที่จะได้แบบผลตอบแทนมาก นะคะ
เงินไหนที่คุณคิดว่าอุ้ยมันไม่น่าได้มันจะได้เขาเรียกว่ามันจะมีเหตุพลิกผันทางการเงิน
เรียกว่าจะมีโอกาสได้เงินแบบงงแต่ว่าต้องระวังอย่างหนึ่ง
อะไร มีโอกาสได้เงินแบบงงก็ต้องระวังแบบการเสียเงินแบบงงด้วยเช่นกัน
เสียเงินแบบงง ใช่ค่ะนะคะคือจะมีเหตุให้คุณเนี่ยต้องใช้จ่ายแบบกระทันหัน
ไม่ทันได้ตั้งตัวอยู่ดีก็มีเรื่องให้ต้องจ่าย อาจจะต้องระวังตรงนี้ไว้
สิ่งที่ชาวราศรีมีนควรจะทำเนี่ยในตอนนี้ก็คือควรจะวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี
สำรองเงินเอาไว้แล้วดวงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็ขอแนะนำว่าให้ทำบุญบ่อย ให้แบบหมั่นไหว้พระสวดมนต์บ่อย
แล้วก็หมั่นถวายน้ำเพราะอย่างที่เราบอกไปว่าน้ำก็คือโชคลาภ
ให้ถวายน้ำแด่พระพุทธรูปและว่าถ้าสมมุติว่าในบ้านของเราเนี่ยมีแหล่งน้ำ
เช่นพวกบ่อปลาอ่างบัวอะไรพวกนี้ควรจะทำความสะอาด
บางบ้านปล่อยแบบสะเน่าเลยใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าน้ำในบ้านของเราเนี่ยมันเน่าหรือว่ามันเสีย
มันก็จะหมายความว่าการเงินไม่ดีเสียชื่อเสียงในเรื่องของการเงิน
เพราะฉะนั้นแล้วจริงทุกราศีสามารถทำบุญในวิธีรูปแบบเดียว
คล้ายกันแบบนี้ได้เหมือนกันไม่ใช่แค่เฉพาะสามราศี
มันจะช่วยในเรื่องของโชคลาภด้วยหรือว่าเปลี่ยนน้ำที่หิ้งพระแบบนี้

และนอกจากนี้เรามีผู้โชคดี
ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินี
และด้านหน้านี้คือสิ่งที่ผู้โชคดีของเราจะได้รับไป
วันนี้หมอไก่พกอะไรมาด้วยคะเนี่ย
เป็นของเสริมดวงที่มาจากแดนไกลมาจากถึงฮ่องกง

เสริมดวงในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะ

คนหวังเรื่องโชคลาภก็เลยจัดมาให้โดยเฉพาะเลยนะคะ

เอาล่ะผู้โชคดีของเราวันนี้ได้แก่คุณพัฒกรเกษรมาลานะคะ
เกิดวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานค่ะ

การเงินค่ะแล้วก็ความรักโสดอยู่ค่ะ
อ่านะคะในเรื่องแรกก่อนเลยนะคะการงาน
การงานของเขาเนี่ยดวงมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
เขาทำการค้าขายอยู่เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการนำสินค้าใหม่มาขาย
หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ขาย
แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

แต่ว่าอาชีพที่ถูกฉลกกับเขาคือเกี่ยวกับพวกอาหารการกิน
ถ้าเขาทำเกี่ยวกับพวกอาหารการกินของกินเครื่องดื่มอะไรพวกนี้คือดีมาก

แต่ว่าถ้าทำเรื่องของการค้าขายก็หวังว่าจะรุ่งเหมือนกันนะ

ถูกต้องแล้วค่ะแล้วเรื่องของการเงินล่ะคะหมอไก่
ในเรื่องของการเงินนะคะดวงในช่วงนี้ยังมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาเรื่อย
แล้วพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันในเรื่องของการทำมาหากินอยู่แล้ว

ใช่การงานดีการเงินก็ดีแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วเรื่องความรักล่ะคะตอนนี้โสดนี่น่าเป็นห่วงไหมคะ
อ่านะคะเขาเนี่ยเป็นคนราศีธนู
พื้นฐานคนราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีคนเข้าหาอยู่ตลอด
เป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม
แต่ว่าประเด็นคือเขาอาจจะแบบไม่ได้เอาเองไม่ได้เลือกเอง
ใช่แต่ว่าช่วงนี้มีเกณฑ์มีคนเข้ามาอยู่
ก็แสดงว่านะหัวใจกระชุ่มกระชวยมีคนเข้ามาแน่นอน
แต่อาจจะไม่ได้เลือกเอง อ่าใช่ค่ะ
ช่วงนี้ถือว่าดวงดีนะยังไงแน่นอนดวงดีสุดเลย
เพราะว่าจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไปด้วยนะคะ
คุณพัทธกรหลังจากได้ไปแล้วหมอไก่แนะนำหน่อยค่ะ
ทำไงดี อ่านะคะก็คือให้อยู่ในห้องที่สงบนะคะ
แล้วก็จัดการเหมือนกับว่าให้เราอธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา
นะคะแล้วก็ให้เราอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภได้เลยใช่ค่ะ
เอาล่ะครบถ้วนนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้
ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณหมอไก่นะครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะ ยังเจอกับหมอไก่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ค่ะ